จะพาคุณผู้ชมไปแว้นซาเล้งสามล้อ

จะได้เห็นธรรมชาติเพราะเขาไปแบบช้าสโลไลฟ์

นี่คือโรงแรมบ่อแสนวิลล่าแอนด์สปา
ตำบลบ่อแสนอำเภอทัพปุดจังหวัดพังงา
เจ้าหน้าที่ท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย

คลองบ่อแสนตำบลบ่อแสนอำเภอทับปุดจังหวัดพังงา ไปดูอะไรกันนะงั้นต้องตามคนนี้ไปครับ
คุณสารวุฒิกมินสินประธานกลุ่มท่องเที่ยว

คลองบ่อแสนและสมาชิกกลุ่มมาดูสิ่งสิ่งนี้เป็นไกด์พาไปดู
ต้นเหนาหรือต้นชก
เป็น ผลไม้ อะ ลูกชกไง เออ นั่นแหละ ที่เขาไปทำแบบว่าไอ้ลูกชกเชือกอะไรพวกนั้นน่ะ เป็นแบบนี้หลายคนเคยแต่กินเคยแต่ทานไม่เคยเห็นว่าต้นมันเป็นอย่างไรได้ดูกันแล้วครับเขาบอกว่ามันเป็นผลไม้พื้นถิ่นขึ้นชื่อและเป็นของฝากชื่อดังของพังงานะ ได้ดูต้นพันนี้อย่างเดียวลูกชกลูกชก ลูกชกอะ อ่าใช่ ไหม ต้นชกเฮ้ยเป็นอย่างนี้หรอ อ๋อ ไม่พอต้องไปชมกันสาธิตการทำลูกชกครับตั้งแต่
บวนการนะครับที่แบบว่าปีนขึ้นไปเก็บแล้วก็นำลงมาเอาลูกชกไปทำเป็นเมนูลูกชกลอยแก้ว แบบนี้เนี่ยน่าทานมาก อะแล้วก็หาทานยากด้วยนะคะ โอ้โห เขาเป็นของฝากขึ้นชื่อนะคุณผู้ ชมนะ อันนี้นี่ลูกชกลูกชกเป็นแบบนี้เอ อแล้วจากนั้นจากนั้นอ้าวลูกชกยังไม่พอยังมีอีกจะพานักท่องเที่ยวเนี่ยไปชมกลุ่มเลี้ยงผึ้งเหนาพร้อมกับแปรรูปผลิตภัณฑ์จากการเลี้ยงผึ้งนั่นเอง